เจอเพื่อนซีของพี่เวียค่ะคนนี้เลยค่ะคุณอ้ำธีระ
คุณอ้ำธีระเนี่ยเป็นพระเอกวิกหมอชิดนะคะเล่นละครบูบูกับพี่เวียนมาหลายเรื่องค่ะ
ที่สำคัญนะคะช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ค่ะ
บินไปถ่ายหนัง สิบสาม หมูป่าค่ะที่ประเทศออสเตรเลียกับพี่เวีย
เขาสนิทกันมากจริงและเขาก็เป็นคนนึงนะคะที่ออกมาโพสต์นะคะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมน้องพลอยน้องพลอยพัทรากรที่ตกเป็นข่าวมือที่สามท่านนี้แหละค่ะ
ที่บอกว่าไปเป็นมือที่สามของพี่เวียเบลล่าทำให้เลิกกัน
ตอนที่ไปออสเตรเลียเนี่ยค่ะซึ่งเนี่ยค่ะคุณอ้ำธีราโพสต์เลยนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เขาบอกว่าเขายังเชื่อมั่นนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ความจริงนะคะ
แล้วก็ความจริงจะเปิดเผยเร็วนี้นั่นเองนี่นะคะบอกกันไปค่ะ
ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะหนุ่มอ้ำก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าหลังจากที่เป็นข่าวใหญ่ว่าเขาเลิกกันไปเนี่ยได้เจอพี่เวียสองครั้ง
ปกติดีไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่าผู้ชายไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ตลอดเวลานะคะที่อยู่ออสเตรเลียพี่เวียกับน้องพลอย
ก็ไม่ได้สนิทสนมกันจนเป็นชนวนเหตุให้เลิกกันด้วยค่ะ

เห็นอ้ำโพสต์อยู่ให้กำลังใจน้องพลอย
คือตอนนี้ข่าวมันไปใหญ่แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้พลอยอยู่แล้วครับ
ก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันมากที่นั่น
ก็อยู่ด้วยกันทุกวันกินข้าวด้วยกันเกือบทุกวัน
เราก็เห็นเราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรที่นั่น
เวียกับน้องพลอยคือเขาเป็นพี่น้องกันเฉย

แล้วได้เจอพี่เวียบ้างไหมคะหลังจากที่แบบ
ได้เจอทานข้าวกันครั้งสองครั้งเองครับ

เป็นยังไงบ้างแฟนคลับจะเป็นห่วงนิดนึง เอ่อ

แต่ว่าดูพอเราเจอกันก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้
ก็กินข้าวเฮฮาสนุกกัน

จับสัมผัสได้นะคะว่าพี่เวียก็ยังปกติดีอยู่
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะคะติดตามบันเทิงไทยรัฐได้

จะได้ฟังได้ยินกันพร้อมกันแน่นอนค่ะ

จะรอเคลียร์หูแบบฟังชัดเลยนะคุณผู้ชม